สมมุติ ถ้าเขารับสารภาพ คดีนี้มันต้องสืบพยานประกอบ ครับ อืม
ผมคิดว่าศาลก็คงดำเนินการเร็ว มันน่าจะตัดสิน ช่วงสิงหากันยาหรือตุลา
สองเดือนตัดสินได้แล้วถ้ารับสารภาพ ถ้ารับสารภาพ
นั่นเท่ากับว่าเพราะสารคงไม่ปล่อยให้มันยาวไปว่า
คดีรับสารภาพแล้วเอาพยานที่เกี่ยวข้องมาสืบพอได้ความก็ตัดสินได้ ใช่ไหมครับ
ทีนี้เอาล่ะสมมุติถ้าตัดสินแล้วประหารชีวิตนะครับ
แล้วยังไม่คลอดเขาก็ได้รับสิทธิ์เต็มที่ แต่ถ้าคลอดแล้ว
แต่ถ้าคลอดแล้วก็ต้องกลับมาดูว่ากฎหมายมันเทียบเคียงยังไง
ในการแปลความกฎหมายเนี่ยเขาแปลเพื่อรักษารักษาเด็กไว้
ใช่ไหมครับให้รักษาเด็กให้สิทธิแก่แม่ที่จะเป็นแม่ของลูก
ลูกจะมีแม่เพราะฉะนั้นผมคิดว่ายังไงยังไงเสียเนี่ยมันคงไม่ประหารหรอก
ไม่ว่าจะตัดสินก่อนที่จะคลอดหรือหลังที่คลอดแล้ว
โดยในแง่มุมทางด้านกฎหมายนะการตีความกฎหมายเพื่อประโยชน์อย่างเงี้ย
ทีนี้กฎหมายใช้แบบนี้เราคิดถึงคนคนเดียวที่ว่าไปกระทำความผิด
ผู้หญิงกระทำความผิดแต่วันนี้มันย้อนแย้งไง มันเป็นสิบอะ
มันเป็นสิบไอ้เรื่องนี้เขาทำไว้สำหรับผู้หญิงเพียงคนเดียว
ที่ไปฆ่าใครสักคนนึง ใช่ไหม
ผมบอกว่าเขากฎหมายฉบับนี้เขาแก้ปีห้าศูนย์เรื่องของสิทธิสตรี
สิทธิสตรีที่จะได้ดูแลบุตรและสิทธิเด็กที่จะมีแม่
ต้องอยู่ในเรือนจำสามเดือนสี่เดือนเพื่อดูได้น้ำนมของแม่
ความว่าแม่มันถึงจะ กระทำผิดมีเจตนาชั่วอย่างไรก็เข็นแก่
เด็กไง เห็นแก่เด็กก็จะไม่ประหารกฎหมายจึงให้ลดโทษ
ลงมาเป็นตลอดชีวิต เผื่อว่าเด็กเติบโตขึ้นมาตอนนี้เด็ก
อยู่ข้างนอกแล้วแล้วแม่พ้นโทษออกจากคุกลูกจะได้เจอแม่แต่ทีนี้
แล้วลูกสาวเขา ลูกสาวเขาไม่มีแม่แล้วลูกสาวเขาไม่ต้องเจอแม่ นี่ไง
ดาบตำรวจอีกคนนึงใช่ไหม ใช่เขาก็ย้อนแย้ง นี่แม่เขาตายไง
แต่นี่มีบางคนบอกว่า เมื่อวานผมไปต่างจังหวัดทางภาคเหนือบางคนบอก
ไม่ไม่ต้องประหารหรอก ขอให้ขังจริงๆถ้าตลอดชีวิตห้าสิบปี
เอาสักห้าสิบปีวันนี้สังคมสังคมเนี่ยยังพอรับตามกฎหมาย
ความยุติธรรมตามกฎหมายเพียงแต่ว่า จะมั่นใจได้อย่างไรว่า
ถ้าเขาติดแล้วมีการลดโทษมีการนำไปโทษซึ่งโดยมาตรฐานผมบอก
ก็ติดจริงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีวิต ห้าสิบ
ปีติดจริงประมาณสิบเจ็ดปีสิบแปดปี
คือแอมเนี่ยอายุสามสิบหก สังคมบอกไม่ประหารก็ได้
ตามหลัก กฎหมายที่ ว่าไว้เรื่องแม่เหล็กอะไรก็ว่าไป ตลอดชีวิตอ่า
ถ้า ประหารชีวิตลดมามันจะเหลือตลอดชีวิตก็คือ
บวกห้าสิบ ห้าสิบปี ห้าสิบปี บวกก็ เต็มที่ได้ห้าสิบปี
ตอนนี้สามสิบหกถ้าติดเต็มเต็มห้าสิบปี
ก็แปดสิบหก ถ้ายังมีชีวิตอยู่คุณก็ออกมาตอนแปดสิบหก
แปดสิบหกออกมาก็คงหมดท่าแล้วล่ะ แต่มันมี แต่ มันจะ
ติดห้าสิบปีจริงไหม ไม่จริงกระบวนการลดโทษ
กระบวนการปล่อยคนออกจากคุกที่มันแน่นจะขนาดนะครับ
มันก็อยู่ที่ค่าเฉลี่ยมันอยู่ที่สามสิบเปอร์เซ็นต์
ก็อยู่ที่ประมาณสิบห้าถึงสิบเจ็ดปี
ถ้าสิบห้าถึงเจ็ดปีออกมาอายุห้าสิบ
คำถาม เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเขาจะไม่ทำอีก
เพราะเรามีบทเรียนสมคิด ประหารชีวิตตั้ง สามสี่ คดี
ออกมาก็มีค่าอีก สังคมถามตรงนี้ว่า
กระบวนการยุติธรรมจะตอบยังไงราชธรรมจะว่ายังไง
กระทรวงยุติธรรมจะว่ายังไงรวมไปถึงรัฐบาลจะว่ายังไง
ต้องทำไงอาจารย์ต้องแก้กฎหมาย ต้องแก้กฎหมายด้วยไงต้อง คือไม่ต้องแก้ระเบียบ สังคม มันไม่ต้องแก้หรอก
มันต้องอยู่ที่ราชธรรมว่าจะลดคนไหมคน
คือเรามีคดียาเสพติดนะคดีค้ายาเสพติดเนี่ย
เขาไม่ลดวันต้องโทษเขาไม่ให้อภัยโทษ
อันนี้หมายถึงเรื่องลดโทษแต่ว่าหมายถึงว่าเรื่องประหารชีวิต
แล้ว ลดแม่และ เด็กพวกนี้อันนี้มันอยู่ที่ ที่ตัวกฎหมายใช่ไหมต้องไปแก้กฎหมาย ประหารชีวิต มันอยู่ที่มันอยู่ที่กฎหมายอ่า
ปัญหาที่สองก็คือว่าราชธรรมต้องไม่ลดวันต้องโทษ
ไม่ปรับเป็นนักโทษชั้นดีเพราะยอมรับไหมว่า
คนอยากจะเป็นนักโทษชั้นดีต้องเข้าเงื่อนไข
ต้องอบรมหลักสูตรนั้นหลักสูตรอาชีพต้องฟังเทศฟังธรรม
ต้องไปล้างท่อได้ลดวันต้องโทษ พวกนี้เขาอยากออก
เขาก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิทธิ์ในการออก
เดี๋ยววันหน้าผมค่อยเชิญมาคุยเรื่องนี้อีกที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาให้ช่วย
อาจารย์หรือว่าคุณอ้อช่วยคุยเรื่องไอ้เคสที่แด้อาจจะผัวพันเรื่องหวยที่ว่าเป็นในเคอะไรด้วย
แต่พี่นนท์ผมขอตรงนี้หน่อย ถ้าฟังจากหลักการทางด้านกฎหมายที่อาจารย์ปรเมศไล่ให้ฟังเนี่ย
สมมุตินะครับ อะแอมติดคุกแล้วอายุห้าสิบกว่าแอมก็ออกมาเนี่ย
ในใจพี่นนท์คิดว่าไงอะ
ไม่รู้ถึงเวลานั้นเขาเขาเขาเขาจะ หมดฤทธิ์ยัง ก็ไม่รู้ ใช่ จะสำนึกผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้
มันไม่ใช่แค่พี่นนท์คนเดียวนะฮะไม่ใช่ครอบครัวพี่นนท์แค่แค่ครอบครัวเดียวนะ เรามีพื้น อืมใช่
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป